ตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมได้มาชมโลมาใกล้
แล้วเนี่ยได้มายืนอยู่ขอบบ่อจะได้เล่นกับโลมาคุณผู้ชมค่ะ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานออกไปท่องเที่ยวในวันหยุดสุดสัปดาห์วันพรุ่งนี้แล้วนะคะ
สำหรับช่วงนี้อากาศถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ
แต่พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนคุณจะรู้สึกได้ถึงอากาศที่หนาวเย็นลมพัดมาแรงๆแล้วนะคะคุณผู้ชม
ตรวจสอบข้อมูลกันเพิ่มเติมจากเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
ภาพที่เห็นนี้อยู่ก็คือภาพถ่ายดาวเทียมเป็นภาพเกิดขึ้นณปัจจุบันนะคะ
สังเกตเห็นว่าภาคใต้มีเมฆปกคลุมเล็กน้อยส่วนพื้นที่อื่นนั้นก็เรียกว่าฟ้าใสโปร่งสบายนะคะ
อาจจะมีแถบภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เล็กน้อยเท่านั้นเองแต่ไม่ถึงกับมีฝนนะคะ
แต่สิ่งที่จะมีมาแน่ๆก็คืออากาศเย็นค่ะสังเกตที่เส้นสีน้ำเงินเรียกว่าเส้นความกดอากาศเรียกว่าเส้นนี้มาเมื่อไหร่
และถ้ามีถึง หนึ่งพันยี่สิบ เมื่อไหร่คือหนาว ซึ่งณขณะนี้นะคะก็จะมีแค่ช่วงประมาณ
อีสานทั้งแถบเหนือตอนที่ติดกับฝั่งตะวันออกหนาวเลยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีลมพัดมาหลายทิศทางนะคะลมเย็นจากจีนนะคะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาเสริมทำให้ระยะนี้อุณหภูมิของภาคเหนือและภาคอีสานจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศายอดดอยยอดภูหนาวถึงหนาวจัดน่าจะเป็นความหนาวเย็นระลอกสุดท้ายในช่วงของฤดูหนาวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเดี๋ยวหลัง

นะคะตอนนี้หมอกก็หนานะคะบางพื้นที่ก็อาจจะมีเหมยขาบนะคะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าอากาศเนี่ยเย็นสบายเย็นจัดๆเลยทีเดียวนะคะตอนนี้ค่ะทางกรมอุตุนิยมวิทยาภาคเหนือคาดการณ์ว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาละแล้วก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะคะและหลังจากนั้น

ซุดตัวลงไปฉะนั้นเตือนภัยนะคะใครเดินทางผ่านเส้นทางนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกันด้วยค่ะ
สภาพอากาศระยะนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะ
หนาวแล้วจะกลับมาร้อนนะคะ
พอร้อนพ้นผ่านช่วงเมษาไป
ช่วงสงกรานไปฝนก็จะเทลงมาทั้งที่ร้อนนั่นแหละค่ะ

ให้รับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ส่วนใครจะไปท่องเที่ยววันนี้และสุดสัปดาห์

ลาไปก่อนค่ะดิฉันเล่นกับโลมาก่อนนะคะ